ตามคดีกันต่อนะครับคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีกลุ่มชายชะกันเนี่ย
ใช้อาวุธปืนไปยิงถล่มบ้านหลังหนึ่งในซอยเพชรเกษมร้อยหก
แขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพเนี่ยคุณสิบหกนัดนะ
จนเหตุการณ์นี้นะฮะมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งคนก็คือนายธนพลอนุสรชัยเจริญ
หรือว่านายบุ๊กอายุยี่สิบแปดปีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ
คือกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มคนเจ็บหรือว่าบ้านของคนเจ็บ
บ้านของคนที่ถูกยิงเนี่ยจริงเป็นเพื่อนกันทั้งหมดนะแต่ก่อน
แต่มันมีเหตุบาดหมางใจกันนะครับสาเหตุอาจจะมาจากการโพสต์ประจานกัน
ถึงเรื่องของขาแชร์อะไรต่างนานา
รวมถึงเหตุการณ์เก่าที่เคยผิดใจกัน
และทีนี้มีการท้าทายว่าจะมาเจอกัน
แต่ไม่ คิดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจะเอาปืนมาเคลียร์ปัญหานะครับ ค่ะ

จับกลุ่มได้แล้วนะคุณนะจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วคือนายมอส
รวมถึงเพื่อนที่ตามมาก่อเหตุด้วยนะฮะเพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์กันมา
แล้วก็ขับรถแจ๊สสีเหลืองมานะฮะพร้อมของกลางอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการเดินทางไปก่อเหตุนะครับ
จับกลุ่มทั้งหมดได้บริเวณใกล้เคียงบ้านพักย่านบางบอนที่มอเตอร์ไซค์ของกลาง
และยังมีรถยนต์คันสีเหลืองดำรถแต่งอีกหนึ่งคันนะครับ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนายมอสรับเป็นคนใช้อาวุธปืน
ยิงใส่คู่กรณีซึ่งเป็นอดีตเพื่อนอดีตพี่อดีตคนรู้จักจริง
เพราะฝั่งคู่กรณีโดยเฉพาะนายบุ๊กที่ถูกยิงเข้าหัว
เคยใช้ปืนจ่อหัวผมมาก่อนนะฮะ ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มครับเขา ครับเอาปืนมาจ่อหัวผมก่อนครับ เคยมาจ่อที่บ้านครับ ฝั่งนั้นมีปืนจริงปะ จ่อหัวนานยังมอส นานหรือยังครับ เออ
มีรายงานว่านายมอสให้การอ้างนะครับ
ว่าเขาเองมีความสัมพันธ์กับแฟนเก่าของนายบุ๊กผู้บาดเจ็บ
จึงมีเรื่องบาดหมายบาดหมางท้าทายกันมาตลอดนะฮะ
แต่จริงแล้วฝั่งของนายบุ๊กเนี่ยเพื่อนเขาบอกแบบนี้
เพื่อนแล้วก็รุ่นพี่บอกว่าจริงบุ๊กเคยมีแฟนสาว
แล้วก็มอสก็ไปคบหาแฟนสาวของนายบุ๊ก
แต่นายบุ๊กเนี่ยเขาไม่ได้ติดใจอะไรแล้วเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงคนนี้นะครับ
แต่ว่ากระทั่งมันมีเรื่องอื่นกระหน่ำออกมาอีก
เรื่องแชร์เรื่องเพื่อนเรื่องความบาดหมาง
ที่เคยถูกนายบุ๊กนำปืนมาจ่อหัวเขาอีก
มอสเขาก็เลยมาแก้แค้น เหมือนกับแค้นสะสมอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาบอกว่าลูกน้องถูกนายบุ๊กนำปืนมาจ่อหัวเนี่ยนะฮะ